คุณผู้ชมครับแวะเวียนดูเรื่องของการเมืองสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าสัปดาห์นี้มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจมาก

วันนี้ทางแก่นำพักเพื่อไทยเองนะครับทั้งแปดคน
ก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบ
หลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีการตั้งโต๊ะแถลงเกี่ยวกับเรื่องของสี่ปีคอสช.
ส่วนวันนี้และวันพรุ่งนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
ที่จะชุมนุมกันที่มธรรมศาสตร์
แล้วก็เคลื่อนขบวนเคลื่อนทัพไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
คือตามหมายของเขานะตามกำหนดการของเขานะ
และเขามีการนัดรวมกลุ่มผู้ชุมนุมค้างคืนก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนด้วย
ซึ่งแม้ว่าวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เขาก็มีการร่วมกันชุมนุมแล้วนะครับ
บริเวณแยกราชประสงค์รำลึกเหตุการณ์สลายการชุมนุมครบรอบกลุ่มคนเสื้อแดง

และตอนนี้ก็ถือว่าจะเป็นพลังคนรุ่นใหม่ในการที่จะเคลื่อนขบวน
ในการที่จะชุมนุมอีกครั้งในการครบรอบ สี่ ปีของคสช.วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ
ยืนยันว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลอยู่อย่างแน่นอนนะครับ
โดยปัจจุบันมีกระแสเรียกร้องให้เกิดการเลือกตั้งขึ้นจริง
รวมถึงการแสดงจุดยืนของพักการเมืองต่าง
สะท้อนให้เห็นว่าการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ทุกคนจะหลีกเลี่ยง
การถกเถียงไม่ได้อีกแล้วดังนั้นต้องแสดงพลังนะครับ ในทางกลับกันนะครับ
ต่ออายุตัวเองไปเรื่อยๆนะครับอย่างไม่มีกำหนดนะครับดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่นะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่ที่เวลารัฐบาลชอบพูดว่าเนี่ยมัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี
การเลือกตั้งเดี๋ยวมีการประท้วงเดี๋ยวมีการคอร์รัปชันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับถึงที่สุดนะครับสิ่งที่กำลังเป็นไปอยู่ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับการที่เราอยู่กับคสช.
วันนี้ประเทศไทยไม่ได้ดีขึ้นนะครับ นี่แหละค่ะคือหลายคนเขาก็ห่วงไงเพราะว่าการเคลื่อนขบวนในวันพรุ่งนี้เนี่ย
กลัวว่าถ้าเกิดว่าเคลื่อนขบวนช่วงเช้ามันเป็นวันทำงาน
และจะทำให้การจราจรบริเวณเส้นนั้นเป็นอมภาษณ์
แต่ทางแก่นำเขาก็บอกนะคือเขาจะให้กระทบกับการจราจรน้อยที่สุด
เคลื่อนขบวนประมาณแปดโมงครึ่งแล้วเขาบอกว่าจะใช้ถนนคือแค่เลนเดียว
ไม่ได้ทำให้การจราจรเป็นอมภาษณ์
แต่เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงห่วงการจราจรน้อยกว่าการที่จะบุกไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
กลัวว่าการชุมนุมหน้าธรรมเนียบรัฐบาลจะเกิดเหตุความวุ่นวายนะครับ
บอกว่าการชุมนุมจะเริ่มต้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้แล้วคุณ

นัดรวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
จากนั้นขอพักค้างคืนกันก่อนหนึ่งคืนนะครับ
เพื่อที่จะเตรียมเดินขบวนไปทำเนียบรัฐบาล
ในช่วงเช้าของวันที่๒๒พฤษภาคม
ขณะเดียวกันกลุ่มคนอยากเลือกตั้งได้ออกแถลงการ
ระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ออกคุกคามประชาชน
เคยมาร่วมกิจกรรมทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
โดยล่าสุดมีการค้นบ้านประชาชน
คาดว่าจะมีส่วนในการสนับสนุนกิจกรรมทางใดทางหนึ่ง
โดยได้รับข้อมูลว่าบุคคลที่เคยให้เช่าเครื่องเสียง
ถูกควบคุมตัวเข้าค่ายทหารแล้วก็ขาดการติดต่อไป
มาดูทางด้านของคอสชแล้วก็รัฐบาลกันบ้างนะครับ
โฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีพลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เตือนไม่ให้ผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวน
เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการจราจร
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ
ซึ่งหลายคนรู้สึกเอือมระอากับการที่มีม็อบมาตลอด สิบ ปี
เพราะทำให้ประเทศถอยหลังแล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดเหตุการณ์ปะทะ
เพราะธรรมเนียบรัฐบาลเป็นพื้นที่ควบคุมตามกฎหมาย
เป็นพื้นที่ควบคุมตามพรบการชุมนุมในที่สาธารณะนะครับ

ฝ่าฝืนจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
แล้วก็รัฐบาลยืนยันกับประชาชนแล้วว่า

ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ส่วนงานด้านการข่าวเนี่ยเมื่อวานนะครับ
พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุล
รองพบตรเปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
ว่าอาจจะมี แดงฮาร์ดคอร์ เข้าร่วม
แล้วก็มีการเตรียมอาวุธยุทธโปรกรณ์ไว้นะครับ
โดยรองพบตรบอกว่าจากการประเมิน
จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาประมาณหลักร้อยคน
และมีกลุ่มหัวรุนแรงหรือว่ากลุ่มแดงฮาร์ดคอร์
เคลื่อนย้ายอาวุธหนักเข้ามาสร้างสถานการณ์ร่วมด้วยนะครับ
ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่จับตาการเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิด

เพราะว่าทางด้านรองพบตรบอกเอาไว้
บอกว่าจริงแล้วทางกลุ่มที่จะเคลื่อนขบวนกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ย
เขาขอว่าจะใช้พื้นที่แค่ในธรรมศาสตร์
ดังนั้นการเคลื่อนขบวนออกมาอันนี้คือไม่ได้ขอไว้นะ
รองพบตรบอกด้วยนะครับว่าธรรมเนียบรัฐบาลเป็นพื้นที่ควบคุม
ห้ามชุมนุมใกล้พื้นที่ระยะห้าสิบเมตร
หากมีการฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ขณะเดียวกันได้แจ้งไปยังแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับว่า
ไม่อนุญาตให้เคลื่อนขบวนโดยเด็ดขาด
ฝ่าฝืนจะต้องดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะครับ
ส่วนยุทธวิธีหรือว่าวิธีการในการที่จะรับมือการเคลื่อนขบวนมาทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็บอกว่าคงไม่มีอะไรน่ากังวลได้ประสานงานตลอดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ด้านความมั่นคงรวมถึงประสานงานกับทางด้านของแกนนำตลอดขอความร่วมมือ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้จัดกิจกรรมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองนะครับ
แล้วก็จะใช้เรื่องของกฎหมายในการดูแลตามปกตินั่นแหละนะครับ